กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับ

เมืองไทยของเรานั้นอาจจะต้องเจอกับปรากฏการณ์

ปรากฏการณ์นี้เองหลายคนให้ความสนใจเลยทีเดียว
เพราะว่าอาจจะเกรงว่าจะต้องประสบกับปัญหาความแห้งแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝนทิ้งช่วงนี้จะเกิดกับเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน
จุดไหนจะได้รับผลกระทบเป็นพิเศษ
ในค่ำคืนนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยานะครับ
ดรกมลพรมสาขาณสกลนคร
ผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลเรด้าและดาวเทียม

ดูจากปัจจัยตอนนี้เรายังมีโอกาสเจออีกหรือเปล่าครับ
ก็คงจะน้อยนะครับความฝนนิ่งช่วงนี้คงจะน้อย
มันเป็นบางจังหวัดเท่านั้นเองนะครับ

ภาพรวมปีนี้เนี่ยฝนค่อนข้างดีนะครับ
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายนะครับ
สำหรับฝนเนี่ยน้อยก็มีบางจังหวัดเท่านั้นเอง
อย่างเช่นจังหวัดสุโขทัยนะครับ
จังหวัดทางด้านจังหวัดแพร่นะฮะ

แต่ถามว่าแนวโน้มนะครับ
แต่ถามว่าตอนแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ก็คงหลังหลังวันที่สิบห้าไปเนี่ยคงจะไม่ทิ้งช่วงแล้วล่ะนะครับ

อ่างค่อนข้างเต็มบางอ่างนะครับ
ครับผมดรครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับ

ในช่วงฝนครึ่งหลังหลายคนกลัวเหลือเกิน
เพราะว่ามีทั้งลานีย่าเข้ามาเกี่ยวปัจจัยต่าง
อาจจะทำให้เกิดภาวะฝนที่ตกอย่างหนัก
อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาได้
โอกาสแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับเมืองไทยหรือเปล่าครับ

เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมานะครับ
เราเกิดความแห้งแรงมากนะครับ

เขื่อนภูมิพลเนี่ยยังสามารถรับได้

ซึ่งในขณะนี้น้อยนิดนะครับ

กรกฎาสิงหากัญญานิดนะครับ

ในเขื่อนศิริกิติ์เขื่อนภูมิพลได้นะครับ

ฝนทิ้งช่วงเนี่ยมันจะทิ้งนานไหม

แถวภาคกลางของของประเทศไทยเท่านั้นเองนะ

กำแพงเพชรใช่ไหมครับพิจิตรสุโขทัย
แล้วก็จังหวัดทางด้านอุทัยธานี

ซึ่งปริมาณฝนที่ตกถั่วเฉลี่ยนะครับ

ก็ใกล้สู่สภาวะฝน

ของปีที่ผ่านสามสิบปีที่ผ่านมา

เข้าสู่ใกล้ค่าเฉลี่ยแล้วครับผม

หนักหน่วงถึงขั้นอาจจะต้องเจอภัยแรง

แต่ถึงอย่างไรก็ตามการติดตามข่าวสารนะครับ

การแจ้งเตือนจากศูนย์เตือนภัย

เปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ

กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้ครับผมคุป